ประเทศไทยเองก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับคุณผู้ชม
คือเมื่อไหร่น่านฟ้าเปิดปั๊บพร้อมบินไปรับคนไทยเนี่ยกลับมาก่อนนะฮะ ทันที
ทันทีเลยครับคุณผู้ชมในขณะเดียวกันครับ
นายกเศรษฐาทวีสินครับเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอิสราเอลนะฮะ
ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศ
โดยมีภารกิจต้องเดินทางไปเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง

แล้วก็ไปเยือนที่บรูไนมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับ
ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้
นายกเศรษฐาบอกว่าได้คุยโทรศัพท์กับเอกอัครราชทูตอิสราเอล
ประจำประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ก็ให้กำลังใจแล้วก็เน้นย้ำกำชับ
ฝากให้ช่วยดูแลคนไทยในอิสราเอลด้วย
และตอนนี้ครับมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการ
นอกจากมีคนไทยบาดเจ็บจากการโดนยิง
มีคนไทยจำนวนหนึ่งโดนจับเป็นตัวประกันแล้ว
ข้อมูลที่รายงานมาอย่างไม่เป็นทางการ
และท่านนายกบอกเองว่ามีคนไทยเสียชีวิตหนึ่งราย
มีคนไทยถูกจับนำตัวไปขังกักขังเอาไว้
เป็นตัวประกันสิบเอ็ดรายด้วยกัน
แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนไหนของประเทศ
ตอนนี้ครับภายในประเทศอิสราเอลนั้นเขามีมาตรการล็อกดาวน์ครับ

ห้ามไม่ให้ประชาชนออกนอกบ้าน
ดังนั้นแต่ละคนต้องกบดานอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง

สถานการณ์ตอนนี้ย้ำอีกครั้งว่าอยู่ในภาวะตึงเครียดครับ

ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ confirm นะครับว่าอยู่ที่ไหนอยู่ส่วนไหนบ้าง
ที่บอกถูกจับตัวไปสิบเอ็ดคนก็ไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดคนจริงหรือเปล่า

เราเพิ่งคุยกับทางทางท่านทูตไป
เครื่องบินกองทัพอากาศเตรียมพร้อม น่านฟ้าปิด
แล้วก็มีคณะแพทย์ที่จะเดินทางไปด้วย
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง

กับทางของผมส่วนตัวให้กับทางท่านทูตไทยประจำอิสราเอลไปด้วย
ก็ขอให้ท่าน report มาประจำวันเลย
สำหรับแนวทางการให้ความช่วยเหลือนะครับ
นายกรัฐมนตรีได้เตรียมความพร้อมครับอย่างที่บอกว่า
สั่งการเลยครับเครื่องบินกองทัพอากาศ
พร้อมกับคณะแพทย์ที่จะเดินทางไปรับคนไทยออกมา
ทันทีที่น่านฟ้าเปิดได้เมื่อไหร่
พร้อมบินไปรับคนไทยกลับมายังประเทศทันทีครับ
และรัฐบาลไทยนั้นตั้งศูนย์ประสานงานรับเรื่องประจำจังหวัด
ถ้าหากว่าใครมีญาติหรือว่าบุคคลใกล้ชิดศูนย์หาย
ก็ขอให้ประสานแจ้งข้อมูลมาได้เลยทันทีนะฮะ
ค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟนะคะ
ของประเทศอิสราเอลก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูล
โทรศัพท์มือถือฉุกเฉินเป็นโทรศัพท์ฉุกเฉิน
ที่ขึ้นหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือเป็นเบอร์โทรของสถานเอกอัครราชทูตนะคะหมายเลขดังกล่าวนี้
ส่วนท่านไหนที่ประสงค์อยากจะขอรับข้อมูลเพิ่มเติม
หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับญาติที่มีการพักอยู่ในอิสราเอล
แรงงานไทยที่มีการเดินทางไปที่อิสราเอล

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถสอบถามกันได้
เผื่อใครอยากจะสอบถามข้อมูลของญาติต่างนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะยังมีหมายเลขฉุกเฉินของกองคุ้มครอง
และดูแลผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศ
เป็นหมายเลขที่ขึ้นปรากฏตามหน้าจอเหมือนกัน
ทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็เบอร์ศูนย์สองนะคะ
ที่ปรากฏตอนนี้คือสามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้
ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามการดูแลคุ้มครองผลประโยชน์ในคนไทย
รวมทั้งมีการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับญาติ
หรือว่าแรงงานไทยที่มีการเดินทางไปอิสราเอล นอกเหนือจากชมพู่กับพี่คิง ตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งกำลังใจ ให้กับคนไทยที่อิสราเอลขอให้ปลอด ครับ